ที่ยุธยาผักไห่ค่ะคุณผู้ชมคาเฟ่แช่เท้าแหมชิล
แล้วก็ฟินเหลือเกินนะคะยุธยาน้ำท่วมใช่ไหมคะ
แต่นี่ท่วมกำลังน่ารักสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร
ก็พอให้เห็นบรรยากาศแบบนี้ลงไปนั่งบนคาเฟ่แล้วแช่เท้าลงไปในน้ำอะค่ะ
อย่าท่วมมากกว่านี้แล้วนะหยุดไว้แค่นี้ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวจะเดือดร้อนแล้วนะคะ
นี่ทำให้เป็นโอกาสเลยจากวิกฤตเป็นโอกาส
โอ้ยนี่เขาตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำน้อยนะคะ
ซอยโรงเจ็ดลาดเก่าใกล้กับที่ว่าการอำเภอผักไห่
ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือตอนนี้แม่น้ำมันล้นตลิ่งใช่ไหมคะ
เข้ามาท่วมสักประมาณสิบยี่สิบเซนติเมตรนี่ค่ะ
พอกรุบกริบกรุบกริบนะคะนั่งไปแช่เท้าไปถ่ายรูปไป
นี่ไง ธนาคารกรุงไทยยุคตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดก็คือตุลาคมสองพันห้า
ถือว่าเป็นคาเฟ่ธนาคารแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชม
นอกจากได้สัมผัสเรื่องของบรรยากาศภายนอกแล้วนะคะ
เห็นไหมน้ำปริ่มแบบนั้นนะคะ
ลูกค้าก็ติดใจเรื่องของรสชาติอาหารแล้ว
ลูกค้ามาที่นี่ยังได้สัมผัสถึงสถาปัตยกรรมโบราณ
อาคารครึ่งปูนครึ่งไม้ที่อนุรักษ์
แล้วก็มีการปรับปรุงตกแต่งงดงามจากเดิมที่ที่นี่
อย่างที่บอกไปค่ะเป็นธนาคารกรุงไทยยุคแรกนี่
ครัวซองชอบทานกันไหม ชอบมากครัวซองทานคู่กับเครื่องดื่มกาแฟน้ำผลไม้อันนี้อะไรคะ
บราวนี่บราวนี่โอ๊ยน่าทานนั่นค่ะมีทุกอย่างเลยนะ
เครื่องดื่มนี่มีทุกอย่างเลยหรือใครที่บอกว่าอยากทานของขาวมีไหมมีจ้า
ไก่อบซอสสปาเกตตี้คาโบนาร่าก็มีนะคะ
ผัดเบคอนรวมถึงอันนี้ปุ้ยก็ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณเจ๊จุ่มปากแดง
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาพายเรือมาขายในแม่น้ำค่ะ
แม่น้ำน้อยขายมาประมาณสามสิบปีอันนี้สปาเกตตี้นะคะ
ที่นี่เขาก็มีขายเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ไปได้นะคะ

ริมตลิ่งกับแม่น้ำมันติดกันเลยนะต้องระวัง

ไม่รู้ว่าจะเดินชั่วไปตรงไหนตกแม่น้ำนี่เป็นเรื่องเลยนะคะ
จริงแล้วบรรยากาศดีค่ะจริงนั่งอยู่บนร้านก็ได้

หรือบางคนบอกว่าก็ฉันก็อยากแช่ขา

ตอนนี้กลายเป็นตลาดน้ำไปโดยปริยายนะคะ

แต่คือไม่มีน้ำแบบนี้ในตลาดไงคะก่อนหน้านี้

สมศักดิ์ศรีมากนะคะสมชื่อสมศักดิ์ศรีมากเลยนะคะ
นี่หลายคนบอกว่าเอ้ยตลาดน้ำที่แท้ทรูเลยนะคะที่ดอนหวาย
ตลาดน้ำของแท้แฮชแท็กดอนหวายตลาดน้ำ
อะไรนะดอนหวายน้ำท่วมนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคือน้ำมันเอ่อท่วมเข้ามานะคะ
คนที่ไปตลาดดอนวัดเขาไม่ปิดนะไม่ปิด
ไปกันได้แต่คนที่ไปก็จะได้เจอเหตุการณ์ประมาณนี้นะคะ
บางคนเขาก็ชอบไงพี่เขาโฟกัสที่น้ำท่วม โฟกัสผิดจุดนะคะนะคะ
ยังไงลุยน้ำเสร็จก็ล้างเท้าฟอกสบู่ให้สะอาด
เช็ดให้แห้งทายาซะหน่อยก็ดีนะครับ ค่ะ